เรื่องนะคะเมื่อวานนี้ดิฉันไปเยี่ยมมาคุณบิวอาสยามค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ข้อคิดเตือนใจเลย ตา ปริ้นออกมาคุณผู้ชมแล้วตอนหายก็คือเขาเปิดให้ดูอะก็คือเจาะ หน้าเบี้ยวตกใจ มาก

เกิดจากการไปกินยำไข่แมงดา
อันนี้ฟังเลย คือกินแล้วก็กินอีก ดีขึ้นแล้วนะ
ชอบกินมากไงเกิดประจวบชอบทำอาหารทะเลนะคุณผู้ชม
ไปฟังเลยดีกว่าว่ากินแล้วทำไมมันเกิดอะไรขนาดนี้

ใช่อันนี้ขออนุญาตคุณหมอแล้วนะคะไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
ยำไข่แมงดาวิวกินสองวันครับวันละสองจาน
ท้องเสียอย่างแรงก็คือถ่ายตั้งแต่อยู่บางแสน

เหมือนมันจะดีขึ้นนิดนึงแต่มันก็ยังมีการถ่ายท้องอยู่
ก็เลยไปหากินของทะเลต่อก็เลยไปกินเมนูเดิม
น้องชายบ่นแล้วว่าเอ๊ะทำไมสามสี่คำที่น้องกินเนี่ย
พี่มันชาลิ้นนะพี่ว่าเออพี่ก็เป็น
จานที่สี่มันค่อยบวมขึ้น
ทีนี้พี่วิวก็ไม่ไหวแล้วขับรถจะกลับกรุงเทพ
ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลพานทองแพ้อาหาร
แต่ไม่แน่ใจว่าหรือว่าเราอาจจะแพ้จากสารฟอร์มาลีน
โอ้ยพี่วิวจริงต้องสังเกตอาการตัวเอง
ตั้งแต่คำสองคำแรกที่น้องชายบอกแล้ว

ซึ่งเราก็เลยไปถามคุณหมอนะคะคุณหมอสองเนี่ยค่ะ

เป็นศัลยแพทย์ชื่อดังของเมืองไทยค่ะ นะคะ

บุฟเฟ่ต่างปิ้งย่างต่าง
บางที่เนี่ยแมลงวันตอมแล้วก็ตายเลยนะ
ต้องระวังให้ดีหมอสองข้อคิดเตือนใจ
สลายฝันบุฟเฟ่กันเลยทีเดียวไปฟังเลยค่ะ
เราก็ต้องเลือกรับอาหารจากสถานที่เราเชื่อถือได้
กินปิ้งย่างต่างเราได้ยินบ่อยมากเลยว่า
ทำไมแมงวันไม่ตอมแมงวันตอมแล้วตายอะไรอย่างนี้
ละครั้งเนี่ยเขาไปผสมสารอะไรต่างให้มันดูเหมือนสดให้มันไม่เน่า
คือพูดง่ายดับฝันชาวแก๊งหมูกระทะไปเลย
ครับก็ต้องเลือกก็ต้องเลือกเลือกสถานที่
ใช่บางที่เนี่ยว่าถูกแล้วแต่บางทีมันไม่สะอาด
คือบุฟเฟ่ปิ้งย่างคุณผู้ชมทานได้ปกติ
แต่ต้องเลือกหน่อยเราต้องเลือกร้านที่ถูกสุขลักษณะอนามัย

เออทานไปแล้วแบบมีอาการชาลิ้นอย่างพี่
แล้วยังกินต่อจานที่สี่นี่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ